ดูกันต่อนะคะข่าวนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะ

ค่ะนี่ภาพนี้นะคะ
แม่ลูกคลานออกมาจากแบบเพดาน

มีที่บ้านเนี่ยนะมีแค่สองตัวก็หล่นแล้วนะ
บ้านที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือบ้านของพิธีกรรายการผีชื่อดัง

แบบนี้พี่ป๋องบอกเลยพ่อกตกใจยิ่งกว่าเจอผีอีกนะคะ
กลัวหมดทุกอย่างล่ะอันนี้รูปนี้คือเมียถ่ายให้นะ

บอกว่าน้องเป็นไงบ้างยังอยู่ดีนะครบเลย
แล้วก็เวลาจะออกมาเนี่ยเขาจะออกมาตอนเย็นหกโมงสี่สิบห้าเจอกันแน่นอนนะคะคลานออกมาแล้วก็ร้องโหยหวน

พ่อป๋องก็กลัวไม่กล้าอยู่บ้าน
คือตอนนี้นะคะพ่อป๋องก็ปรึกษาคนมาจับไปแล้วล่ะค่ะ
ส่วนเลขที่บ้านอีกสี่วันมันอีก๓๔วันมันจะถึงวันดีของเรา

เน็ตถามมาเยอะพ่อป๋องก็จัดให้
ไปฟังทั้งหมดว่าตับแก่ตับแก่มันเป็นยังไงเนาะ ว่าแต่ผมไม่ทำร้ายเลย ซื้อบ้านแถมตุ๊กแก เขายังอยู่ดีไหมเนี่ยเขาก็ยังอยู่ดีมีความสุขกันอยู่นะฮะอยู่กัน

บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหกนะครับหนึ่งหนึ่งหกนะนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมันจะมีโชคมีลาภหรือเปล่า
โอ้โหพี่มาทั้งแฟมิลี่ขนาดนี้

เห็นแกบอกว่าแกโทรไปปรึกษาคนมาจับอยู่นะคะ

แต่พ่อก็กลัวงู
คุณผู้ชมสรุปแล้วคือทั้งหมดทั้งมวล
สิบหก สิงหาคมเจอกัน